ท่านผู้ชมครับที่ตามกันมาสองสามวันนะฮะ
เรื่องของนักธุรกิจชาวเยอรมัน
ที่หายตัวไปอย่างปริศนานะครับฮันส์ปีเตอร์ ค่ะ
หลังจากที่ตามหากันอยู่นะฮะเจอรถเบนส์ก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ
สุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมา ไปเจอเขาแล้วนะครับ
แต่ในสภาพเป็นศพถูกหั่นแยกชิ้นส่วนถึงสิบสามชิ้น
คือเมื่อวานหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มอะค่ะ
คือนักข่าวก็รายงานมาว่าตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านเช่า
ที่เป็นจุดที่มีถังแช่ตู้แช่เนี่ยที่ว่าที่เราให้ดูวงจรปิดเมื่อวานเนี้ย
หลังรถกระบะค่ะว่าขับเข้าไปแล้ว

พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็คือเจอนายฮันส์จริง
แต่ว่าเจอเป็นแบบชิ้นเลยค่ะ

แล้วก็ถูกหั่นสิบสามชิ้น

และจะขยายไปถึงไหนได้อีกนะครับแต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
หลักฐานกล้องวงจรปิดนะฮะ ทำให้ตำรวจเนี่ย
ขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนนี้แล้วนะครับ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นศพแน่นอนนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือโอลาฟนะฮะอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวเยอรมัน
ค่ะ อืม นี่คือเพื่อนของผู้ตาย อีกคนนึงคือเพทรานะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกมาดามค่ะมาดามเพทรานะฮะ
คนนี้คือชาวเยอรมันเหมือนกันอายุห้าสิบสี่ปีที่ไปเจอ
แล้วมีร่องรอยสุดท้ายที่ไปนั่งกินกาแฟหรือนั่งในร้านด้วยกันใช่ไหม
ที่นายฮันส์ผู้ตายบอกกับภรรยาว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับ
คู่ค้าเรื่องเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็ไปเจอนั่งร้านกาแฟ
คนนี้เสื้อสีดำคนนี้ค่ะที่มีรอยสักที่มือทางด้านขวาเนี่ย
ก่อนที่ฮันจะหายไปเลย แล้วเมื่อคืนนี้ถูกพบเป็นศพถูกหั่นแยกชิ้นส่วนถึงสิบสามชิ้น ใช่ค่ะ
อีกคนนึงตามภาพหน้าจอนะฮะขวามือสุด
คนนี้ชื่อ ชารุคารีมอุดดิน ค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนที่เป็นเชื้อชาติปากีสถานสัญชาติไทย
อืมอ่าคนนี้เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อย่างไรเดี๋ยวไล่ให้ค่ะนะฮะแต่ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันแปลว่าอาชญากรนะคะ
อืมอันนี้คือในแง่ของความหมายนะแต่ก็ไม่รู้ว่าการที่เขา
คือถ้าแปลตรงตัวก็จะออกจากกฎอะไรพวกนี้ใช่ไหม

แล้วทำไมไปตั้งชื่อแก๊งแบบนี้หรือเขาคืออาชญากร
ไม่แน่ใจเพราะเห็นเขาบอกว่าแก๊งนี้นี่ก็
เป็นแก๊งแบบมอเตอร์ไซค์ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในพัทยาอะไรแบบนี้

เมื่อวานนี้นะครับเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้นะครับ
หลังจากมีหมายจับเรียบร้อยนะครับตำรวจชุดสืบสวน
นี่คือเพทรา ค่ะ นี่ฮะ วันนี้ก็ไปคุมตัวมาดำเนินคดีเธอพยายามนี่สะบัดเห็นไหม
ใช่ ก็คือไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลย
ตอนขึ้นบันไดของโรงพักษพนปลือนะฮะเจ้าของพื้นที่
มีช่วงที่เธอเนี่ยกระชากโทรศัพท์มือถือของผู้สื่อข่าวออกจากมือ

ให้สัมภาษณ์ไม่ให้สัมภาษณ์อย่างไรนะครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในสามนะฮะ คือนักข่าวของเราก็พยายามจะถามนะฮะสื่อหลายสำนักก็พยายามถามว่าเออมีอะไรจะพูดไหมเธอไม่ตอบนะฮะแต่สีหน้าเคร่งเครียดทีเดียว

เวลาเลยอะ แล้วก็ถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนไป
คันนี้นะฮะเอามาเรียบร้อยแล้วนะฮะหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ฮนกฮูก
เจ็ดหกสองศูนย์ชลบุรี พบว่านายโอลาฟเนี่ยเอามาใช้ระหว่างก่อเหตุนะฮะ
โดยตรวจยึดเอาไว้ตรวจสอบลายนิ้วมือนะครับ เพราะเชื่อว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับคดี
การฆ่านายฮันส์นักธุรกิจชาวเยอรมันนะครับ ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ตำรวจได้แกะรอยตั้งแต่มีภรรยาของนายฮันส์เนี่ย
เขาออกมาทั้งแจ้งความแล้วก็โพสต์สื่อโซเชียลนะคะว่าให้ตามหาสามีให้หน่อย
หายตัวไปติดต่อไม่ได้ครับหายตัวไปปริศนาตั้งแต่สี่กรกฎาคมนะคะ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้คือวันที่สิบกรกฎาคม วันที่สิบใช่ครับ
ถูกพบเป็นศพฆ่าหันศพแยกชิ้นส่วนสิบสามชิ้นนะคะ
แรกเริ่มเลยเนี่ยตำรวจมีการเชิญตัวนายอดีศรกับภรรยามาสอบปากคำ
หลังจากได้หลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิด
เห็นสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
โดยมีนายซารุคาริมอุดดิน

จำภาพวงจรปิดที่เราให้ดูเมื่อวานได้ใช่ไหมคะ
ที่เป็นภาพนี้ว่าสองสามีภรรยาขับกระบะมา

แล้วมีคนประคองตู้อยู่ด้านหลังกระบะ
นั่นคือนายซารุกนะคะ
ที่เป็นคนประคองตู้แช่แข็งอยู่นั่นแหละ
หลังจากนั้นก็ขนไปที่บ้านพักภูวิลล่าในซอยหนองหินห้า

นายอดีศรกับภรรยาให้การบอกว่าได้รับการว่าจ้างมาจากนางเพทรานี่แหละ
แต่เขาปฏิเสธไม่ได้รู้เห็นกับเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นเลย

จนกระทั่ง แปด กรกฎาคมค่ะ มีหลักฐานที่นายโอลาฟ เพื่อนสนิทของเพทราเนี่ย
ซุกไว้ในบ้านที่ตำรวจไปตรวจพบเมื่อวานนี้ที่เป็นบ้านเช่าในหมู่บ้านโชคชัยการเด้นโฮมหนึ่ง
ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ เมื่อคืนนี้ตำรวจก็เลยนำหมายค้นตรวจสอบบ้านหลังนั้นน่ะนะคะ
ในห้องนอนของบ้านเจอตู้แช่ใบนั้นจริงเป็นตู้แช่สีขาวขนาดความยาวเมตรครึ่ง
มีการใช้เทปกาวสีดำปิดผนึกฝาอย่างแน่นหนา แล้วก็เสียบปลั๊กไฟให้ความเย็นทำงานอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งความเย็นต่ำสุดของตู้แช่นี้คือลบสิบสองถึงลบสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ ก็คือตู้แช่แข็งเลยอะค่ะ
พอเปิดตู้ดู ก็ไม่ต้องหานานนะคะเจอชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ถูกหั่นออกไปทั้งหมดเนี่ย
นับได้สิบสามส่วน ตั้งแต่ส่วนหัว ลำคอ กลางลำตัว ขาสองข้าง ข้อเท้าสองข้าง
แขนสองแขนถูกหั่นแยกออกเป็นสามส่วนนะคะ ถูกยัดอยู่ในถุงดำแล้วก็แช่ในตู้แช่
ซึ่งกลิ่นเนี่ยเหม็นเน่าเลยค่ะ เบื้องต้นยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นศพของนายฮันส์จริงๆค่ะ
แต่ด้วยความที่ศพถูกแช่แข็งเอาไว้ที่ความเย็นลบสิบสองถึงลบสามสิบองศาเซลเซียสก็เลยยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ
แต่เห็นว่าที่ศีรษะเนี่ยมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้งจนเป็นแผลเลยค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่พบเลื่อยยนตัดต้นไม้ขนาดเล็กหนึ่งเครื่องที่มีคราบเลือดติดอยู่อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการหั่นศพแล้วก็มีพลาสติกแรปอาหารสองม้วนแล้วก็หน้ากาก หนึ่งชิ้นนะคะ
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วนะคะ

ก็มาดูร่างสามีอันนี้มือถือของผู้ตายนะคะ

ใช่แต่ส่งข้อความบอกกำลังคุยธุระอยู่กับลูกค้าคนสำคัญ
จนกระทั่งกลางคืนส่งมาครั้งสุดท้ายแล้วก็หายไปเลย

เรื่องการ การหั่นชิ้นส่วนแล้วก็มีการแช่แข็งด้วยนะฮะ อืม
เราถามไปยังหมอหมูนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์
วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
คุณหมอหมูบอกว่าการแช่แข็งแล้วก็หั่นศพแบบนี้
เป็นลักษณะคล้ายขั้นตอนของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการชำแหละสัตว์นะฮะ
หากสังเกตจากสภาพศพตามข่าวเนี่ยนะครับ
ตามหลักฐานที่ตำรวจไปพิสูจน์มาเนี่ยนะครับ
จะเห็นร่องรอยการกรีดคล้ายกับเอาเลือดออกจากร่างกายก่อน
แล้วถึงเอาไปแช่แข็งเพื่อให้เนื้อเยื่อมีการแข็งตัวนะครับ
ก่อนจะเอาเลื่อยไฟฟ้าไปตัด
เพราะจะทำให้เลือดไม่กระเซ็นแล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาด
ซึ่งหากไม่แช่แข็งจะทำให้เลือดออกเยอะมาก
เนื่องจากปกติร่างกายคนเราจะมีเลือด ห้าถึงหก ลิตรนะครับ
แต่แม้จะทำในวิธีนี้แต่ทางนิติวิทยาศาสตร์
ยังไงก็สามารถใช้สารลูมินอนเพื่อตรวจหาคราบเลือด
แล้วก็สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ ส่วนวิธีการตัดศพคุณหมอหมูบอกว่า ค่ะ
ถ้าดูจากลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายแล้ว
ไม่ได้ว่าชำนาญอะไรมากนะครับเนื่องจากไม่ได้ตัดตามข้อ
แต่เน้นคือตัดตามชิ้นส่วนต่างเลยเพื่อต้องการอำพลางศพ
ก็คือเอาศพเนี่ยใส่ในตู้แช่
การตัดแบบนี้เนื้อเยื่อที่แข็งจากการแช่เย็นเนี่ยมันตัดได้ง่าย
นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีลักษณะของการพยายามทำให้เลือดเนี่ยนะครับออกจากร่างกายมากขึ้น
มันจะสังเกตได้จากตรงบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยเห็นเป็นลักษณะของรอยเปื้อนเลือด
อะไรที่เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีลักษณะของการกรีดนำเลือดออก
นะฮะแล้วปล่อยให้เลือดออกจากร่างกายในบางส่วนไปแล้วด้วย
แล้วการตัดมันก็จะทำให้ง่ายที่ต่อการตัดและไม่มีเลือดกระเซ็น
การทำความสะอาดในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะง่ายขึ้นครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะตมนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยไปตรวจสอบร้านขายอาหารนะฮะ
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงนะครับที่มีการนำรถเบนส์ของในฮันส์ไปจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
คือต้องบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านเช่าที่ไปเจอตู้แช่แข็งอะค่ะ

ซ่อนอยู่ในห้องเล็กด้านหลังเวที
เธอตกใจกลัวกระโดดคว้ามีดนะฮะ
แล้วเอามากรีดแขนตัวเองหลายครั้ง จนเป็นแผลเวอะหวะ

ที่พันแผลไว้นะคะนิกกี้นะคะนอนหนูนิกกี้
นิกกี้นะแล้วเธออ้างว่าต้องตายวันนี้
ถ้าไม่ตายเนี่ยต้องถูกตามฆ่า
ที่เอามีดมากรีดตัวเองตอนตำรวจมาถึงเนี่ยฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือปฐมพยาบาลนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลบังละมุงนะฮะ คือนิกกี้เธอเป็นสาวพิการนะครับ
เวลาเดินต้องใช้ไม้พยุงนะฮะเคยประสบอุบัติเหตุจนไม่สามารถเดินได้
ตามปกติเหมือนคนทั่วไป เบื้องต้นตำรวจบอกว่าแค่ต้องการเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับ
นี่ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรเลย ค่ะ
แต่ไปหลบซ่อนอยู่เจอตำรวจเอามีดกรีดแขนตัวเอง
จากคำให้การเบื้องต้นของนิกกี้นะฮะบอกว่าโอลาฟ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยได้นำตู้แช่แข็งมาฝากไว้ที่บ้าน
เธอก็พยายามถามว่าตู้อะไร แต่ถูกขู่ว่าให้อยู่เฉยไม่ต้องพูดมาก
ไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย จนเธอไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับตู้แช่แข็งใบนี้
แล้วก็ไม่รู้เลย ว่าเธอเนี่ย นอนเฝ้าศพ ที่อยู่ในตู้แช่แข็งอยู่สองคืนเต็ม
พอมารู้ตอนหลังเนี่ยว่าเอ้าข้างในมีศพอยู่ ก็เลยหนีก่อน
เธอบอกเธอไม่ได้หนีตำรวจนะเธอหนีตายหนีตายมาซ่อนตัวอยู่ที่ร้านอาหารที่ไปค้นเนี่ยฮะ
คือต้องบอกว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้เราเจอร่างของนายฮันส์ ครับ
กล้องวงจรปิดชุดนี้อะค่ะ เราเปิดเป็นที่แรกนะ
เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมพี่อุ๋ยที่เราบอกให้ดูว่าเนี่ย
ไอ้กล้องวงจรปิดให้ดูรถกระบะสองคันนี้ที่เป็นรถกระบะที่อดีศร
กับภรรยาขับมาแล้วมีตู้แช่พร้อมกับผู้ชายนั่งประคองตู้อยู่
เราเปิดภาพนี้เป็นที่แรกเลยจริงจริงเนี่ยคือหลักฐานสำคัญที่ทำให้
เป็นชิ้นส่วนอยู่ในบ้านเช่านะคะ มันเป็นภาพกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ซอยหนองหินค่ะ
บันทึกภาพในวันที่ ห้า กรกฎาคม สิบโมงห้าสิบสามนาที
เชฟโรเล็ตสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

อย่างที่บอกท้ายกระบะจะเห็นเลยว่ามี
ตู้แช่สีขาวใบใหญ่
แล้วก็มีผู้ชายนั่งประคองเอาไว้
กรกฎาคมวงจรปิดในหมู่บ้านเดิมค่ะ
บันทึกภาพ เวลาจริงเนี่ยคือสองทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะ
บันทึกภาพนายโอลาฟค่ะ

แล้ววันเดียวกันสามทุ่มสี่สิบนาที
พร้อมกับ ตู้แช่ค่ะ
ขามามาโล่งขากลับมีตู้แช่มาด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็บอกแล้วว่าตำรวจเองก็สงสัยเหมือนกันว่า
ตู้แช่นี้แหละน่าจะเป็นตู้แช่ศพของนายฮันส์นะคะ

แต่คราวนี้ไม่มีใครประคองแล้ว
ตำรวจยังได้ข้อมูลเส้นทางการเงินด้วยนะคะว่า

พอครอบครัวเอากล้องวงจรปิดในร้านอาหารมา
แล้วพบว่าคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิด

วงจรปิดที่ร้านอาหารในซอยทุ่งกลมตานหมั่น
ตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่นาทีวันที่สี่กรกฎาคม

นายฮันส์ลงจากรถเบนท์สีเทา
ดูสบายนั่งคุยกันชิวดูไม่ได้ดูเคร่งเครียดหรืออะไรเลย

ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนายฮันส์กับเพทราก็ออกมาจากร้าน
แยกย้ายขึ้นรถใครรถมัน
เพทราเนี่ยรถจอดอยู่หน้าร้านเลย
เขาเดินมาปุ๊บเขาก็เดินมาขึ้นรถสีดำที่จอดอยู่หน้าร้านทางด้านขวามือ
ส่วนในฮันส์เนี่ยเดินข้ามถนนไปขึ้นรถเบนส์ฝั่งตรงข้าม
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ขับรถตามกันออกมาถึงแยกชัยพฤกษ์สุขุมวิทมุ่งหน้าลงชายหาดจอมเทียน
ซึ่งวงจรปิดบันทึกภาพรถเก่งของนายฮันส์ขับผ่านไปตอนเที่ยง สี่สิบเอ็ด นาที
แล้วก็มีเชฟโรเล็ตสีดำของเพทราขับนำหน้านะคะ
นี่เพทราขับนำไปก่อน แล้วฮันส์ก็ขับตามไป
นั่นคือภาพสุดท้าย ที่คนเห็นที่กล้องเห็นในฮันส์แล้วก็รถเบนซ์ของนายฮัน

หลังจากนั้นภรรยาก็ประกาศตามหาเลย
ใครเจอรถเบ้นสามีให้แสนนึง
ถ้ามีเบาะแสจนไปเจอสามีแบบมีชีวิตให้สามล้าน
แต่วันที่หาไม่เจอเนี่ยก็มีส่งข้อความมาหาอยู่

บอกว่าคุยธุระสำคัญอยู่กับลูกค้าคนสำคัญ
ทะเบียนยศเจ็ดหนึ่งสี่หกกรุงเทพของนายฮันส์
ถูกจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถชั่วคราวที่คอนโดมิเนียม
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ในรถมีคราบอะไรไม่รู้เป็นคราบของเหลว
เหมือนน้ำยาสีเขียวเลอะเต็มรถไปหมดเลย

คอนโซลพวงมาลัยเกียร์เป็นรอยด่าง

ในช่องเก็บของด้านหลังรถค่ะ เปิดออกมามีรองเท้าแตะหนึ่งคู่
แล้วก็เอกสารในซองสีเขียวด้วยอันนี้คือคราบที่มันยังหลงเหลืออยู่
เนี่ยค่ะ น้ำยาทำความสะอาดอะไรสักอย่าง
หลังจากนั้นตำรวจแกะรอยเส้นทางของเพทราต่อนะคะ
สี่กรกฎาคมเนี่ย เพทร่า ขับรถเชฟโรเลตสีดำ
นำในฮันส์ที่ขับตามกันมาเห็นไหมคะนี่บ่ายสามโมงเก้านาที
เวลาจริงคือบ่ายสามโมงครึ่งจากนั้นกล้องหน้าหมู่บ้านโชคชัย
การเด้นสองห่างจากจุดที่นำรถไปจอดทิ้งไว้ประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
ก็จะเห็นรถสองคันขับตามกันมาเหมือนเดิมเลยนี่ค่ะ
กล้องวงจรปิดจากร้านคาแคร์ที่อยู่ใกล้กับจุดจอดรถทิ้งเนี่ยประมาณสักร้อยเมตรเนี่ยนะคะ
เวลาประมาณสามโมงสี่สิบนาทีเห็นแค่

พอตำรวจเริ่มต่อจิ๊กซอได้ปุ๊บเนี่ยก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ในวันที่ สิบ กรกฎาคม
แล้วก็ได้ภาพวงจรปิดแยกถนนสุขุมวิทย์ถนนชัยพฤกษ์

จับภาพได้ในวันที่ห้ากรกฎาสิบโมงห้าสิบสามนาที
วันที่แปดกรกฎาคมวงจรปิดหมู่บ้านเดิม
ที่คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วสองทุ่มยี่สิบสามนาที

ก่อนที่ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
กระบะคันเดิมขับออกมาโดยมีตู้แช่
บรรทุกมาด้วย
พอไล่วงจรปิดดูตำรวจก็
ขับกระบะขนตู้แช่ออกจากหมู่บ้านแล้วขับวนไปรอบเมืองพัทยา
วนหลายรอบมากนะคะ
คือจากระยะทางที่วนนับรวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเลยนะคะ โอ้โห
แล้วถึงจะขับเข้ามาในหมู่บ้านที่พบชิ้นส่วนศพ

อยู่ห่างจากบ้านภูวิลล่าที่นายโอลาฟเข้าไปรับถังตู้แช่ออกมาแค่เจ็ดกิโลเมตรเองอะค่ะ
แล้วก็อยู่ห่างจากจุดพบรถเบนส์ของนายโอลาฟ

แต่ที่นายโอลาฟขับรถวนรอบเมืองเนี่ยน่าจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าหน้าที่
จนกระทั่งตำรวจนำหมายค้นเข้าตรวจสอบภายในบ้านแล้วก็เจอศพของนายฮันส์ถูกแช่แข็งอยู่ค่ะ
นี่แกะรอยต่อจิ๊กซอจากกล้องวงจรปิดเลยนะ

ทั้งสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับลักษณะคล้ายกับคราบน้ำยา ที่เจอ
ในรถเบนส์ของในฮันส์ผู้ตายนะครับ แต่สองสามีภรรยาเขาบอก
ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อนะครับเพราะถ้าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
บนรถกระบะมีคราบน้ำยาเหมือนกับบนรถเบนส์ของในฮันส์ได้อย่าง
ไร เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำขยายผลอีกครั้ง
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับที่มาที่ไปของกระบะมาสด้า
สีดำของสองสามีภรรยาที่มาเกี่ยวข้องกับการนำไปเจอศพใน
ฮันส์เนี่ยนะครับ นี่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เป็น อู่
รถนะฮะที่เปลี่ยนยางนะครับในพื้นที่หมู่เก้าใกล้กับสี่แยก
ชัยพฤกษ์ไม่ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุมากนัก รถเชฟโรเล็ตของ
เพทราเนี่ยขับมาที่ร้านเมื่อสี่กรกฎาคมนะครับ แล้วก็เรียก
ทางผู้ที่เขา ดูแลที่ร้านเนี่ยมาพูดคุย จากนั้นก็ขับออกไป
จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นนะฮะสิบนาฬิกาห้ากรกฎาคมรถคันเดิม
ขับมาที่อู่อีกครั้งแล้วให้อู่ขับขึ้นแท่นยก
คล้ายเหมือนกับตรวจสภาพรถแล้วก็ถอดล้อรถออกทั้งสี่ล้อ
จนสี่โมงเย็นวงจรปิดในร้านยางตรงนี้นะฮะ เห็นเพทรามาติดต่อขอซื้อ
ล้อรถสี่ล้อ อ้างว่าจะไปเปลี่ยนจากล้อเดิม
เนื่องจากอาจต้องใช้ขับเพื่อเดินทางไกล
แล้วเพทรานี่จังหวะเข้าไปรอพนักงานแล้วตอนเดินออกมานี่มีสะดุด
นี่เห็นไหมฮะ มันเป็นร่องร่องระบายน้ำอะค่ะ อ่า
นี่นะครับห้าโมงเย็นนะนะก็จะมีวงจรปิดที่ร้านเนี่ยนะฮะ
เพื่อมาขนล้อรถเชฟโรเล็ตของเดิมที่มาเปลี่ยนเอาขึ้นท้ายกระบะ
แล้วก็ขับออกจากอู่ไป นี่นะครับ ซึ่งการปรากฏของเพทรา
ทำให้สามารถสรุปความเชื่อมโยงถึงพฤติกรรมความต้องสงสัย
ที่มีการใช้ยานพานะเข้ามาเกี่ยวข้องของทั้งหมดบุคคลเหล่านี้ได้
แต่ตอนนี้ออกหมายจับแค่สามคนนะฮะที่เป็นชาวต่างชาติ
ใช่ค่ะซึ่งบ้านที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย
มีทั้งหมดสามหลังด้วยกันนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังแรกคือบ้านเช่าในภูวิลล่าในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงที่เพทราเนี่ยไปเช่าอยู่
ซึ่งคาดการณ์ว่าหลังนี้แหละคือหลังที่ใช้สังหารในฮันส์
หลังที่สองเป็นบ้านเช่าอีกแห่งที่อยู่ในภูวิลล่า
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นอีกหลังหนึ่งที่ถูกใช้เป็นที่แช่แล้วก็หั่นศพ
ส่วนหลังที่สามหลังสุดท้ายนี้คือบ้านเช่าในพื้นที่อำเภอบางละมุง
ที่ถูกใช้เป็นที่ซ่อนศพที่ตำรวจบุกไปตรวจเมื่อคืนนี้นะคะ
เราส่งคุณดนระวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนี้ค่ะ
ไปเจอกับเพื่อนบ้านนะคะชาวบ้านเขาก็เล่าบอกว่า

มีผู้หญิงชาวเยอรมันที่ขาหักมาเช่าบ้านอยู่
ปกติเธอจะเดินโดยใช้ไม้เท้าไปกินข้าวที่สระว่ายน้ำกลางหมู่บ้าน
แต่หลังวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ย ดูเปลี่ยนไป
อยู่กลายเป็นคนที่ดูแล้วแบบเคร่งเครียดดูไม่เหมือนเดิม
ของร้านอาหารที่ขายอยู่ที่สโมสรก็เล่าบอกว่า นิกกี้เนี่ยมักจะมากินอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่เป็นประจำทุกวัน ส่วนมากจะมาในช่วงเที่ยงถึงบ่าย และก่อนหน้านี้โอลาฟก็เคยมานะ มานั่งดื่มพูดคุยสังสรรค์กันเดือน
สองครั้งบ้างสามครั้งบ้างนะคะ แล้ววันที่ เก้า กรกฎาคมค่ะ นิกกี้มานั่งดื่มอยู่คนเดียวช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมง ซึ่งถือว่าเช้ากว่าปกติทุกที แล้วพอช่วงเที่ยงนายโอลาฟก็มานั่งคุยด้วย และพอบ่ายสองทั้งคู่ก็เดินออกไป
ไปได้สักยี่สิบนาทีนิกกี้ก็ตามมานั่งคุยด้วยแต่เป็นการคุยแบบกระซิบกระซาบ แล้วบ่ายสอง โอลาฟก็ลุกออกไปจากร้าน แล้วก็มี ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งคุยกับนิกกี้

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะ วันที่สิบเขาไม่ได้กลับเขามาครั้งเดียว แล้วคราวนี้โอเออเลอร์มาก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็เขามานั่งคุยกันแป๊บนึงเขาก็ออกไป แล้วก็มิกกี้ก็รออีกคนนึงมารับ
มารับแล้วก็ออกกันไปรถมอไซค์กันไป หายไปเลย แต่ก็เพิ่งรู้ว่าเขามีข่าวตรงเนี้ยก็ตกใจเลยเนี่ย เราเพิ่งคุยกับเมื่อกี้เมื่อกี้เองเมื่อเมื่อตอนบ่ายเองคุยกับเขาอะ นี่ก็เลยแซวก็บอกเธอเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมที่อยู่ แล้วก็หายกันไปเลย อืม
ในในวีดีโออะที่ตัวใหญ่ใหญ่อะเขาบอกใช่เพื่อนฉันเองแหละแต่ฉันไม่ได้รู้ฉันไม่ได้ติดต่อเขามานาน
แล้ว แพทายนั่นแหละ แล้วคราวนี้นี่จำรอยสักเพทายได้เขาเคยมานั่งกินประมาณสักเดือนกว่า เขามานั่งกินตั้งนานแล้วเป็นเกือบสองเดือนแล้ว แพทาย อ๋อ ครับ นี่จังหวะที่
กำลังลงพื้นที่อยู่เป็นจังหวะที่ผู้ชายคนที่เดินเข้ามานั่งคุยกับนิกกี้หลังจากที่โอลาฟมาคุยเขาเดินมาพอดีเลยค่ะ ใช่จะเดินไปขึ้นรถ เพื่อไปไหนรู้ไหมคะ สภ.อ๋อเหรอฮะ ครับ หนองปรือแปลว่าน่า
โดนตำรวจเรียกไปเหมือนกัน วันนี้ค่ะทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดจากร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ วันที่ เก้า กรกฎาคมบ่ายสอง

ที่ว่าเข้ามาคุยกับนิกกี้ต่อจากโอลาฟแล้วก็กำลังจะไปที่สพนปลือ

ผู้ชายคนนั้นกับนิกกี้ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปในร้านอาหาร
อยู่ในนั้นประมาณสองชั่วโมงกว่านี่ค่ะ
นี่โอลาฟลงมาก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมีคริสผู้ชายที่ว่าชื่อคริส แล้วก็นิกกี้

แต่นิกกี้เธอบอกเธอไม่รู้เรื่อง นี่นอนเฝ้าศพอยู่สองคืนนะเนี่ย ใช่
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยพยายามถามแล้วมันตู้แช่อะไร
แต่ว่าโอลาฟไม่บอกแล้วขู่ฆ่าด้วย

คือนิกกี้ตอนเจอตำรวจคือดูสติแตกเลยค่ะ
พอคว้ามีดแล้วมากรีดแขนตัวเอง
นี่ค่ะทั้งสามคนลงจากรถแล้วก็เดินเข้าร้าน
โมงหนึ่งนาทีค่ะคริสกับนิกกี้เดินออกจากร้าน
และสี่โมงหกนาทีโอลาฟเดินออกจากร้านอาหาร
หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นขับรถกระบะออกไปแล้ว
แล้วโอลาฟก็เดินไปที่จุดจอดมอเตอร์ไซค์ของร้าน
ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงออกไปคนเดียวค่ะ
คือเจ้าของร้านอาหารเนี่ยบอกว่า
อะไรนะตอนเห็นข่าวนี้จำเพทราได้เลย

ยังไปถามโอลาฟอยู่เลยเพราะเคยเห็นเคยเห็นเจอกันอยู่มากันอยู่
บอกนี่เธอเพื่อนเธอหรือเปล่า เออที่บอกผู้หญิงคนนี้
โอลาฟบอกอุ้ยนู่นเขา เป็นเพื่อนของฮันส์อะไรที่หายไปอะไร

ทุกผู้ชมครับคนที่ดูแลบ้านซ่อนศพนะฮะ
บอกว่าช็อกมากนะครับไม่คาดคิดว่าบ้านหลังนี้
จะถูกใช้เป็นที่เก็บศพ ของนักธุรกิจชาวเยอรมันนะครับคนดูแลบ้านเช่านะฮะ
ที่ถูกใช้เป็นที่ซ่อนศพนะฮะวันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
เธอบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นนะครับบอกก่อนหน้านี้มีชาวเยอรมันมาขอทำเรื่องเช่าที่พัก

ว่าหญิงคนที่เช่ากับนิกกี้คนที่พักอาศัย
อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวเป็นคนละคนกัน
ก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่เป็นการสวมสิทธิ์ในการเช่าแทนหรือเปล่า
คนมาเช่าคนนึงแต่ว่าเป็นนิกกี้ที่มาอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่านิกกี้เนี่ยเพิ่งมาอยู่ได้สามเดือนนะครับ
ซึ่งทางคนดูแลบ้านเช่าบอกตกใจนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสะเทือนขวัญมาก
นี่ตอนนี้ยังไม่รู้จะหาทางออกยังไงกับบ้านเช่าหลังนี้เลยนะ
เขาไม่ได้แจ้งอะไรมาเพิ่งทราบจากคนเช่าเก่าเมื่อวานนี้
ทีนี้คนก็เลยถามว่า
ปมการก่อเหตุมันคืออะไรทำไมต้องฆ่ากันอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้ด้วย
ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องหักกันเรื่องที่ดิน
เรื่องทรัพย์สินเจอเส้นทางการโอนเงินต่าง
เขาบอกว่ามันมีประเด็นเรื่องการอุ้มรีดเงินสามล้านบาท

อันนี้เป็นภรรยาคนก่อนที่มีลูกด้วยกันสองคนนะคะ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.

แล้วก็การโอนเงินสามล้านบาท
มีเงินถูกโอนออกจากบัญชีหลายครั้ง

พบว่าอยู่ที่พนมเปนกัมพูชา

ครับแล้วก็พบว่ามันมีประเด็นเรื่องการหักกันที่
เรื่องที่ดินสนามมวยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าไม่ทั้งหมด คุณออสซี่ดนรวี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่ค่ายมวยของนายฮันส์ปีเตอร์เขามีค่ายมวยนะคะ
อยู่ที่ซอยหัวหนองบนในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง เป็นพื้นที่หนึ่งไร่
ข้างในก็มีสิ่งปลูกสร้างอาคารชั้นเดียวสามอาคาร อาคารแรกเป็นจุดซ้อมมวย
อาคารติดกันเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีร้านอาหารข้างใน
ส่วนอาคารที่สามเป็นลักษณะคล้ายกับรีสอร์ทชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิดค่ะ
มาเซ้งกิจการค่ายมวยเมื่อประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา
ใช้บริการกันเยอะมากเลยนะคะ

ขับรถเข้าออกบ่อยครั้ง
ซึ่งเขาก็เคยพูดคุยทั้งกับนายฮันส์แล้วก็นายโด สัมผัสได้ว่าก็เป็นคนอัธยาศัยดีคนนึงเลยแหละ
แต่ว่าไม่ได้สนิทสนมกันเพราะส่วนมากจะเห็นว่านายฮันส์และนายโดเนี่ย
จะมีกลุ่มเพื่อนชาวต่างชาติแวะเวียนมาหาบ่อยครั้ง อย่างประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน
ก็เพิ่งจะมีการจัดปาร์ตี้กลุ่มคนขับรถฮาเล่ สำหรับในส่วนของในโดที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาบอกเขาก็เห็นว่าขับรถเข้าออกคุมคนงานที่ค่ายมวยเป็นประจำ แต่ระยะหลังมันเริ่มไม่ค่อยมีลูกค้ามาใช้บริการ
ก็ไม่ค่อยเห็นนายโดเข้ามาที่ค่ายมวยอีกเลยค่ะ สามกรกฎาคมมีคนเห็นนายฮันส์
ภรรยาในฮันส์และเพื่อนมาที่สนามมวย
แต่จำเวลาไม่ได้เหมือนกันว่ามันกี่ชั่วโมง
แต่หลังจากนั้นประมาณสักสองชั่วโมงเขาก็ขับรถออกไป
และไม่เห็นว่าเขาจะหันกลับมาดูอีกเลยนะคะ จน
ไม่เห็นว่ากลับมาเลยนะคะจนทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เขาถูกฆ่า ในวันเดียวกัน สิบเอ็ดโมงสิบนาทีค่ะ
ก็เห็นว่ามีรถเข้าออกมาหลายคัน ส่วนมากจะเป็นรถของช่าง
แล้วก็คนงานที่เข้ามาทำงานภายในค่ายมวย สำหรับหัวหน้าช่าง
ที่สังเกตเนี่ย ขับรถฟอร์ดสีเทา
ส่วนคนงานก็จะใช้รถตู้เบนท์สีดำค่ะ
พี่รู้ไหมว่าเขาฮันส์ปีเตอร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของคนเดียวหรือเขาหุ้นส่วนกับใครบ้าง
มีหุ้นนะจีโน่ชื่อจีโน่ของจีโน่เป็นหุ้นกันอยู่ อ่า
ขับรถแลนดโลเวอร์เข้ามาคันเดียว เสร็จยังไงต่อ ใช่
ก็เข้าไปในค่ายประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วก็ขับออกไป

มีคนสวนคนอะไรมาทำความสะอาดเก็บอะไรกันใหม่
หมด ก่อนก่อนที่จะหายไป ประมาณ เหมือนเขาจะประกาศขายเหรอ

ว่านายฮันส์เนี่ยเอาเปรียบฉลาดแกมโกงแล้วก็เหมือนกับเป็นคนใจแคบ
เนี่ย ปีเตอร์ร้ายจะตายปีเตอร์ก็คือในฮันส์ฮันส์ปีเตอร์บอก
ปีเตอร์ร้ายจะตาย เอาเปรียบทุกอย่าง ป่านนี้คงเป็นป๋าไปแล้ว
ถ้ารอดมาได้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดนหมด
ปีเตอร์ฉลาดแกมโกง เรื่องที่จะทำถนนเข้ามาที่ค่ายเจ้าของเขาคงสบายใจขึ้นเยอะ
ไม่ยอมให้ใครใช้ถนนเลยใจแคบมากอยู่แบบไม่ให้ใครรักอันนี้คือข้อมูลนะคะ
ในบางส่วนข้อความยังระบุด้วยว่าถ้าหากให้นายโดทำค่ายมวยต่อก็อาจจะไม่เป็นข่าว
จนนำมาสู่การหายตัวไปในครั้งนี้ค่ะ

เขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดนะฮะนี่คือภาพที่ตำรวจตม.
แล้วก็ปศด้วยนะครับ ไปจับกลุ่มตัวนายโอลาฟได้แล้วนะครับ
แถว อ่อนนุษย์พัฒนาการกรุงเทพนะ อ่านี่มาอยู่แถวนี้นะฮะ ค่ะ
นี่ครับสพนปลือนะครับกำลังรอรับตัวอยู่
เดี๋ยวจะส่งไปที่ ต้นทางของคดีก็คือที่สพนปลือที่จังหวัดชนบุรี
ที่ไปถึงก็นี่ฮะ มีการ อ่านหมงอ่านหมายแล้วก็ควบคุมตัวนะครับ
เอาเป็นว่าได้ตัวเขาแล้วนะครับ คดีนี้เนี่ยจากการตรวจสอบ
พบว่ากลุ่มคนร้าย เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊ง เอาหล่อนะฮะ

ในกลุ่มนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์
กับผู้ตายที่รู้จักกันนะครับที่ร่วมกันก่อเหตุ

นะฮะหรือที่เรียกว่ามาเฟียนอกรีด

มีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะ จนเป็นที่รู้จักของสื่อมวลชนท้องถิ่นที่พัทยาฮะ
ตำรวจในพื้นที่ที่พัทยาเนี่ย ก็รู้จักเขานะครับ แล้วเคยได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบด้วยนะ

นี่โอลาฟเนี่ยทุกผู้ชมครับโอลาฟนี่เป็นที่รู้จักดีในกลุ่มชาวเยอรมัน
ในพื้นที่พัทยานะฮะที่ทำธุรกิจสีเทาด้วยนะครับ เคยถูกดำเนินคดี
เกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงปีห้าสองถึงปีห้าสี่ เคยถูกร้องเรียนถึง
พฤติกรรมที่เป็นผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จ่ายค่าคุ้มครองให้กับโอลาฟด้วย เพราะว่าโอลาฟเนี่ยจะอ้างว่าต้องเอาส่วนหนึ่งไปจ่ายให้กับทางการไทย
ถ้าใครไม่เชื่อโอลาฟจะเข้าไปก่อกวนแล้วข่มขู่ นี่ฮะสุดท้ายครั้งนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ไปอุ้มฆ่าหันศพในฮันส์เลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับทุกผู้ชมครับก็คือเมื่อวานนี้นี่แหละนะฮะ
หรือผู้มีอิทธิพลในพื้นที่พัทยาแต่แก๊งนี้มีอยู่ทั่วโลกนะฮะ
แต่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่พัทยา
เรายังส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ภูเวลล่าที่เพทราเนี่ย
ว่าจ้างสองสามีภรรยาให้นำตู้แช่ย้ายไปไว้ที่บ้านพักนะคะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นหลังที่ใช้เป็นที่หั่นศพ
แล้วก็ใช้เป็นที่แช่ด้วยนะคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าปกติภูวิลล่าเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักอาศัยเป็นประจำ
ดื่มฉลองเปิดเพลงปาร์ตี้สังสรรค์กันเสียงดัง
แต่เมื่อวันที่ ห้าถึงแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ช่วงที่กลุ่มของนายโอลาฟมาพักอาศัยอยู่อะค่ะ
เงียบเขาบอกว่าเงียบผิดวิสัยคนมาเที่ยวทั่วไปมาก
ไม่มีการพูดคุยเปิดเพลงเลี้ยงฉลองส่งเสียงดังอะไรเลย
เห็นแค่คนเดินเข้าบ้านกับเดินออกจากบ้าน
แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงการทำร้ายร่างกายด้วย
ไม่ได้ยินช่วยด้วยไม่ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยร้องเจ็บ
คือไม่ได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติเลย
แม้กระทั่งเสียงเลื่อยไฟฟ้าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยิน
มารู้ข่าวอีกทีนึงว่าโอ้โห

ชาวบ้านเขาบอกว่ามันก็ขวัญภาวะเหมือนกันนะ
กลัว กลัวกลัว
ร้อนอยู่นะครับเพราะหมู่หมู่บ้านนี้เยอะบ่อย มันเป็นหมู่บ้านเปิดเนาะ
มันเปิดแล้วมันก็เยอะหน่อย
ถ้า ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยจะเงียบ
เฉพาะหลังนี้นะหลังนี้เขาก็ปกติ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีคนเช่ามาอยู่ตลอด
เขาก็จะเสียงเล่นน้ำปกติมีเด็กมีต่างจังหวัดเรามาเนอะ
เนี่ยมีหลังนี้นะประมาณสองอาทิตย์เงียบ
เราก็เลยลองไปแกะรอยดูหน่อยนะฮะ
เพราะว่าอุปกรณ์ที่แก๊งคนร้ายใช้ฆ่าหันศพแล้วก็ยัดศพของในฮันส์เอาไว้ก็คือตู้แช่เย็นใช่ไหม ร้านตู้แช่ในพื้นที่พัทยาบางละมุง ใช่ค่ะ

เราก็ไปเจอร้านตู้แช่มือสองอยู่ร้านหนึ่งนะฮะอยู่ริมถนนเส้นสามสิบหกซอยโป่งบน ตำบลโป่งตำบลโป่งอำเภอบางละมุงนะครับ
แต่ร้านปิดนะฮะวันนี้ร้านปิดนะฮะประตูนี้ล็อกเลยนะครับ
ก็มีตู้แช่มือสองอยู่ เยอะอยู่พอสมควร แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเกี่ยวข้องนะ
เราก็ลองไปดูเผื่อจะสอบถามข้อมูลนะครับ จากนั้นก็ไปที่ร้านขายตู้แช่อีกร้านหนึ่งนะครับ
แต่ร้านนี้เป็นร้านขายตู้แช่มือหนึ่งนะครับในตะบนโป่งอำเภอบังละมุงเหมือนกันนะครับ
คนที่เขาดูแลร้านบอกว่าที่ร้านขายแต่ของมือหนึ่งนะฮะ
แต่ถ้าดูจากข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นภาพเนี่ย
ตู้แช่ที่ใช้ในการแช่ร่างของในฮันส์ น่าจะเป็นตู้แช่มือสอง
ส่วนที่ร้านของเขาส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นคนไทยที่เป็นลูกค้าประจำ
ชาวต่างชาติมีมาซื้อบ้างแต่ถ้ามาซื้อจะจำหน้าได้ทุกคน
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกิดข่าวเรื่องนี้
ไม่มีชาวต่างชาติมาติดต่อสอบถามซื้อตู้แช่ที่ร้านเขาเลยนะครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นเพทรากับโอลาฟตามข่าวที่เกิดขึ้นด้วย

บางคนเขาก็ซื้อไปแช่เบียร์แช่อะไรอย่างนี้
ไม่เคยเห็นนะครับแต่มันจะขายพวก ร้านค้าคนไทยอะไรมาเนี่ย

ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผบตรก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะคะ
เพราะว่าคนร้ายเหล่านี้รู้วิธีการแล้วก็เกี่ยวพันธุ์ในเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ยังเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอาศัยประเทศไทยเป็นแหล่งพักพิงและก่อเหตุ
คืนนี้ช่วงสี่ทุ่ม เดี๋ยวจะเดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองที่สภ.หนองปรือค่ะ
ก็นี่ฮะสามคนนะครับได้ตัวแล้วสอง

ใช่ค่ะ ซึ่งขบวนการนี้เนี่ยเป็นการวางแผนกันมานานเป็นเดือนนะคะ
หลอกเข้ามาในพื้นที่เขาบอกว่าเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์
แล้วก็ให้ผู้ตายโอนเงินสามล้านไปยังบัญชีปลายทางประมาณสิบบัญชี
ก็เดินทางมาถึงสพนปลือนะคะให้การเพิ่มเติมประมาณสักสิบนาที
แล้วก็เดินทางกลับ ซึ่งทั้งคู่ก็มีสีหน้าเศร้าหมองเลยล่ะค่ะ
แสดงว่ามันมีเรื่องของบัญชีที่โอนเงินเข้าไปอีกนะฮะเงินของผู้ตายนะครับ
หลังทราบข่าวนี่ถึงกับช็อกเลยนะฮะ
ญาติญาติก็จับกลุ่มกันพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แม่ยายของในฮันส์วันนี้ จุดทูบไหว้สารพระภูมิ
เพื่อขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกเขย
มาดำเนินคดีให้ ได้โดยเร็ว ตอบแทน สาสมที่เขาทำกับลูกเคยของดิฉันจับได้คนผู้ร้ายคนนั้น ขอให้ตอบแทนสาสมที่เขาทำกับลูกเคยของดิฉัน ตายายทั้งท่านทุกท่าน คอยรับรู้ด้วย
มาเร็วๆนะขอให้เห็นเร็วๆผู้ร้ายที่ทำร้าย เจ้าที่เออจุดคนจับของเด้ออ้อยรัวเคยลื่นๆเอาไปจับจนลื่นๆบ่ตามหมดบ้านก็อ้อยเธอบาปไอ้สาสมร้อยเท่าพันเท่า ที่โกนยมบานรับสาธุอ้อยบานจับลื่นๆจ้า เจ้าที่ก็ บ้านลื่นไอ้ตะลุดจับ จับได้คนผู้ร้ายคนนั้น แม่ยายของในฮันส์บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าลูกสาวเนี่ยอยู่กินกับนายฮันส์มานานห้าปีนะครับ
ที่ผ่านมาในฮันส์ดูแลลูกเธอเป็นอย่างดี
ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน
จนกระทั่งลูกสาวเนี่ยโทรมาหาบอกว่าในฮันส์
หายตัวไปสี่วันแล้ว ค่ะ
อยากให้แม่เนี่ยซึ่งอยู่ที่บุรีรำที่อำเภอสตึกเนี่ย
ช่วยไปดูหมอให้หน่อยเพื่อความสบายใจ
เผื่อจะหาเจอแม่ก็ไปดูหมอให้นะ
หมอดูเนี่ยทักว่า ลูกเขยเนี่ย ที่ว่าหายไปก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
ยังอยู่ในพื้นที่ชนบุรีนี่แหละแต่ให้ระวังนะ
มีคนพยายามจะเอาตัวออกนอกประเทศ ก็เลยโทรบอกลูก
ถึงคำทำนายของหมอดูสุดท้ายเนี่ยเขายังอยู่ที่ชนบุรีจริงนะฮะ
แต่เป็นศพแล้วนะครับเสียชีวิตแล้ว
แม่บอกตอนนี้เป็นห่วงลูกสาวมากเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยถือว่าขาดเสาหลักของครอบครัว
ก็อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
โหดจริงๆเลย โหด ใจเย็นมาก โหดเกินโหด ทำใจอยู่แต่ลูกสาวก็อ่อนแอมากตอนนี้ มีแต่ร้องไห้กับร้องไห้ กินไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำ
ยังไง แม่ก็ขึ้นไปเพราะขึ้นไปไม่ได้ อ่าความคืบหน้าเดี๋ยวตามกันต่อกันแล้วกันนะฮะ ยังคงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ